หลังจากที่พี่คิงก่อนบ่ายตัดสินใจเล่นการเมือง

โอ้โหรถทัวร์มาเต็มไปหมดค่ะ

ว่าเอ้าที่ตัดสินใจลงการเมืองไม่ใช่อะไรนะคะ
อยากเป็นกระบอกเสียงให้กับชาวบ้านในจังหวัดบ้านเกิดของตัวเอง
เพื่อช่วยแก้ปัญหาความทุกข์ใจกับชาวบ้านค่ะ
อย่าเพิ่งดราม่าเลยทัวร์อย่าเพิ่งลงเลย
แค่ประกาศเปิดตัววันแรกก็พลึบแล้วฮะสองพันกว่าไร่
แต่แต่ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามานะฮะ
จะได้เป็นแรงผลักดันให้ผมเนี่ยพิสูจน์ตัวเองให้ได้ว่า
สิ่งที่ผมคิดสิ่งที่ผมตั้งใจเนี่ยแล้วมันทำออกมาสำเร็จ
มันก็คือจุดตรงเดียวว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน
มันทำอะไรมันไม่ถูกใจคนทั้งหมดหรอกใช่ไหม
มันจะมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ขอแค่ว่า
ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจดีของเราเนี่ยมันก็จะผ่านไปได้ เอาเป็นว่ารอดูผลงานนะคะ คุณคิงก่อนบ่ายแบบนี้เลย เออ ค่ะ อืม เออ นะคะ หลากหลายบทบาทนะคุณผู้ ชมนะ